มือบอกว่าอย่าอย่าทำพี่เขาอย่าอย่า แล้วเขาก็เวียงแขนมันก็ล้มล้มจนตีรังกากระโปรง
กระเป๋า ไปคนละทิศคนละทางเลย

สลบไปแล้ว อันนี้คือไม่ใช่
ต้องมาแบบเจ็ดแปดคน คือ คือคนไม่มี คือ ในเมื่อคนที่เจ็บ
ยกมือไหว้แล้วขอโทษว่าพี่ไม่ใช่คือขอโทษว่าใช่ไม่

ที่ทะเลาะกับแฟนคือทะเลาะคือ แค่คุยกับหนูไม่มี เรื่องทะเลาะอะไรกันลงไม้ลงมือ
แค่นั้นเองแค่บอก แค่เขาได้ยินเสียงแค่นั้นเอง ดูเหมือนว่ามันจะมาช่วยเธอหรือเปล่าหรือยังไงหรือหรือยังไง ไม่ไม่
ไม่ใช่คือคือพวกจำพวกนี้คือ ใช่
ใจมาหาเรื่องคือหาที่ลง น่า

ค่ะค่ะใช่ใช่ จำหน้าได้

จำหน้าได้ คนที่ไป

ทำไมถึงต้องมีคนคือทำไม

จะต้องกันขนาดนั้นเรา
ทราบว่าถูกรุมค่ะ ถูกรุม เขาบ

เอาได้ได้เหตุการณ์ในกล้องวง

ว่ารปภตรงนั้นเขาทางทาง

ระวัง ในเรื่องของอารมณ์

ตรงนั้นนะคะ ถ้าโดนรุมทำร้ายจริงเนี่ยอยากให้มามอบตัวหรือติดตามตัว แม่อยากให้เขาน่ะ